เศรษฐกิจพอเพียงมาใช้กับอาชีพขายก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ
โดยเน้นคุณภาพไม่ขายแพงกำไรน้อยแต่ว่าคนอิ่มค่ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือข้างแพรริมแม่น้ำบางประกง
หน้าที่ว่าการอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งเป็นร้านของนายประเสริฐสุวัชรพานิชอายุ หกสิบสี่ ปี และนางวรี
ทางเทศบาลตำบลท่าสะอ้านได้แบ่งให้ใช้พื้นที่ในการค้าขาย
โดยนายประเสริฐและนางวรีรัฐบอกว่า
ตั้งแต่เริ่มเปิดร้านได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน

คือไม่คิดราคาก๋วยเตี๋ยวแพงแต่ว่าให้จำนวนมาก
เพื่อจะได้ลูกค้ากินอิ่มและกลับมากินใหม่
ประกอบกับร้านก็ตั้งอยู่ริมแม่น้ำบางประกง
แบ่งปันเนื้อหมูบางส่วนให้กับปลาเล็กปลาน้อยที่ว่าอยู่ข้างเรือได้กิน
ขายมาจนถึงทุกวันนี้ยังไม่เคยปรับขึ้นราคาค่ะ
ขายอยู่ที่ชามละประมาณ สามสิบ บาทถึง สามสิบห้า บาท

แต่ว่าทำให้ลูกค้ามีความสุขที่ได้รับประทานที่ร้านนี้ค่ะ